พลังใบหรือจะมาสู้พลังเม็ด
ดูดมาแค่ขาเดียวใช่ไหม
ดูแล้วน่าจะเต็มถังของดีเมืองนครสวรรค์ครับ
โอ้โหบอกคุณผู้ชมไว้ก่อนเลยอย่าทำตามเด็ดขาด
ไม่ว่าจะเป็นการขี่รถแบบปล่อยมือสองข้างแล้วนอนหงายไปบนเบาะ
แล้วก็อะไรเนี่ยพนมมือไปทางด้านหลังนะครับ
โอ้โห ประมาทหวาดเสียวคงใช้ใช้คำนี้คงไม่พออะ

แล้วก็มีผ้านะครับเป็นผ้าคลุมสีดำคล้ายแบบหมวกหมวกไอ้โม่งอะ

บางช่วงในคลิปนะเดี๋ยวจะเห็นนะ
รถจักรยานยนต์คันนี้เกือบจะไปบวกกับท้ายรถบรรทุกที่อยู่ข้างซ้ายมือ

เฮ้ย ยังอีก อื้อหือ
เป็นภาระคนอื่นที่ใช้รถใช้ถนนไปด้วยกันอีก
ฮะฮะเอาดูดูอีกทีดูอีกที
โอ้โหไอ้รถข้างหลังยังเสียวเลย

นี่ฮะ ถ้าบวกเข้าไปเมื่อกี้ดูไม่จืดครับ

ล่าสุดทีมข่าวได้คุยกับเจ้าของคลิปคือคุณต้นอาทิตย์ทองบุญครับ
เล่าเหตุการณ์บอกว่าเมื่อวานนี้เลิกงาน
แล้วกำลังกลับจากเชียงใหม่จะมากรุงเทพมหานคร
ขับมาเส้นเลี่ยงเมืองนครสวรรค์วิ่งเข้าสายเอเชีย

แปลกๆพี่เลยตั้งกล้องถ่ายคลิปเลยรู้สึกว่าผู้ชายคนนี้ขี่รถอันตรายเสพอะไรมาเหมือนดีดๆโดยระยะทางที่ขับตามหลังรถจักรยานยนต์คันนี้มาสัก สี่ถึงห้า กิโลเมตรได้คุณผู้ชมฮะ เห็นว่าเนี่ยเขาเห็นแบบนี้เขาเลยขับตาม
ขับตามแล้วกดแต่เตือนเป็นระยะระยะ
กลัวว่าผู้ชายคนนี้จะเกิดอุบัติเหตุสิครับ

เหมือนคนเสพดีดนะครับอารมณ์อย่างนั้นนะครับ
ก็เลยแปลกดีมันจะทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อน
ซึ่งตัวเองก็คึกคะนองบวกกับ
อาการที่เขาเสพมาน่าจะดีนะครับ

เพราะว่ามันจะมีอยู่ช็อตหนึ่งที่ผมร้องเฮ้ยเฮ้ยไปอะ
เกือบชนท้ายรถหกล้อแล้วผมก็บีบแต่เรียก

หลังจากคุณต้นเขาเอาคลิปนี้มาโพสต์
มีคนเข้ามาทักบอกว่าโอ้โหเจอเหมือนกัน

แล้วก็เสียวแบบนี้เลยนี่ฮะเนี่ยคุณผู้ชมครับ

หวาดเสียวแบบนี้บนถนนสายนครสวรรค์เหมือนกันเลยนะฮะ

อย่างไรก็ตามนะขอฝากไปถึงผู้ชายคนนี้นะ
ให้เลิกพฤติกรรมแบบนี้จะได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้กับใครเขา
แล้วฝากตำรวจด้วยท้องที่ไหนนะฮะ
ติดตามกวดขันถ้าคนอื่นเขาเจอเนี่ยผมว่าตำรวจในท้องที่ต้องเจอนะ
อย่าให้มาขับประมาทหวาดเสียวแบบนี้เลยครับเดี๋ยวจะเดือดร้อนกันฮะ
แสดงความเป็นห่วงผู้ชายคนนี้เยอะนะคะ

บางคนบอกว่ากลัวไม่ได้แก่จังเลย